ธนทรไม่ได้ทำธุรกิจสีเทา
ธนทรเงินของเขาเขามาได้มาของเขาเอง

เขาเปิดบ่อนเปิดซ่องเขาฟอกเงินเหรอครับ
มาตรา เจ็ดสิบสอง วัตถุประสงค์ของกฎหมายคือเรื่องนี้นะครับ

ไม่ให้พรรคการเมืองไปเอาเงินสกปรกมาใช้

มันเป็นเงินถูกต้องเป็นนิติกรรมตามกฎหมายสมบูรณ์แบบทุกอย่าง

เกือบยี่สิบพรรคก็กู้กันครับ

ไม่ใช่จะลากมาลงนรกอเวจีด้วยกันหมดไม่ใช่

แล้วถ้าวันข้างหน้าคุณเห็นเป็นข้อบกพร่องว่า
จะให้กู้ไม่ให้กู้คุณไปเขียนกฎหมายให้ชัดฮะ

หรืออ่านแล้วเข้าใจแล้วรอบนึงลืมก็มีนะคะ
คือมันอธิบายค่อนข้างลำบากเพราะว่ามันนัวกันหลายมันนัวกันหลายมาตรา

ถ้าผิดมาตรานี้แล้วมันจะไปมาตรานี้ไงมันก็เลยลงโทษแบบนี้

กำลังจะบอกว่าที่อาจารย์อธิบายอาจารย์พยายามจะบอกแค่ว่า
นิยามของเงินที่อนาคตใหม่ได้จากธนทรมาว่าเป็นเงินกู้นั้น
อาจารย์อธิบายว่ามันไม่ได้ผิดกฎหมายมันไม่ได้มีกฎหมายห้ามไว้

จุดประสงค์วัตถุประสงค์ของการอธิบายมันจะง่ายมากเลยครับ
ก็คือว่าพักการเมืองในประเทศไทยกู้เงินได้ครับ

และมีเกือบยี่สิบพรรคที่กู้กันในปัจจุบันนะครับ

ไม่ใช่ฮะเงินกู้เป็นหนี้สินนะครับ
ไม่ใช่ประโยชน์อื่นใดและเงินกู้ไม่ใช่เงินผิดกฎหมาย
รับเข้ามาทำกิจกรรมของพรรคได้

คือคุณผู้ชมคะในในเรื่องนี้ในรายละเอียด
ในระหว่างทางนะคะระหว่างทางเนี่ย

ขณะที่กรกตก็พยายามจะชี้แจงเช่นเดียวกันนะคะ

ทีนี้สิ่งที่อนาคตใหม่พยายามจะแสดงให้เห็นก่อนหน้านี้
คือเรื่องเอกสารภายในของกรกตเองใช่ไหมคะ
ว่าในชั้นของที่แบ่งกลุ่มงานนะคะ
คือสองชั้นแล้วที่ยกคำร้องนี้ของคุณศรีสุวรรณนะคะ

จนกระทั่งกรกตเสนอไปที่สารรัฐมนูลแล้วก็จะตัดสินวันพรุ่งนี้
ซึ่งอย่างไรก็แล้วแต่เรียนขอกลับมาที่เดิมว่า

ยังไงพรุ่งนี้อนาคตใหม่ก็เตรียมเผื่อใจไว้ว่าจะถูกยุบถูกไหมคะ

ประสบการณ์จากสิบสามปีที่ผ่านมามีการยุบพักกันหลายครั้งหลายหน
ต่อให้คุณมั่นใจในเรื่องข้อกฎหมายข้อเท็จจริงอย่างไรก็ตาม
ก็เป็นไปได้โดยธรรมดาว่าคนจะคาดการณ์ว่า

เพราะว่าสิบกว่าปีที่ผ่านมามีการยุบพักกันหลายครั้งหลายคน
ดังนั้นแน่นอนที่สุดครับผมก็ยึดถือคำพระพุทธองค์ฮะ
ไม่ไม่ตั้งตนอยู่ในความประมาทนะครับตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท
ก็คือ ทำทุกๆวันเหมือนเป็นวันสุดท้าย ค่ะ
วันนี้ในสภาผมทำงานเต็มที่เลยนะ
แต่ก็คิดว่าถ้ามันเป็นวันสุดท้าย

เราก็ยังมีอีกหลายวันที่จะเดินหน้าทำต่อ
ในส่วนของพรรคก็เช่นเดียวกันนะครับ